สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ชัดข่าวเที่ยงครับ สวัสดีค่ะ
อัปเดตข่าวเด่นประเด็นต่อเนื่องกับชัดข่าวเที่ยงเวลาเดิมนะครับ
สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบสามนาฬิกากับรูปแบบใหม่ยังคงอยู่กับเราสองคน
ทัศนัยโค้ทองและคุณสุภาษรามหาคามิน วันนี้เราพบกัน สาม กุมภาพันธ์ วันทหารผ่านศึกครับ
ใช่ค่ะ ก็อยากจะเชิญชวนคุณผู้ชมนะคะ ซื้อดอกป๊อปปี้นะคะ
เพื่อที่จะสมทบทุนนำเงินไปให้กับองค์การทหารผ่านศึกนะคะ
เป็นเงินทุนที่จะช่วยเหลือทหารผ่านศึกครอบครัวทหารผ่านศึก
รวมทั้งทหารที่ยังคงปฏิบัติหน้าที่อยู่นะคะ
รวมทั้งไลน์ในวันนี้ค่ะหน้าจอชัดข่าวเที่ยงนะคะ
เชิญชวนคุณผู้ชมค่ะส่งข้อความเข้ามานะคะ
ให้กำลังใจบรรดาทหารผ่านศึกต่างๆนะคะ
ที่หลายคนตอนนี้อาจจะยังคงรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลต่างๆ
รวมทั้งทหารที่ยังคงปฏิบัติหน้าที่อยู่นะคะ
โดยเฉพาะแนวชายแดนของประเทศไทยค่ะ
ใช่ครับก็ร่วมส่งข้อความมาให้กำลังใจ

บนหน้าจอของเราทุกข้อความจะปรากฏบนหน้าจอของชัดข่าวเที่ยงครับ
วันนี้มาเริ่มที่บรรยากาศของงานวันทหารผ่านศึกนะครับ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเก้าโปรดกระหม่อมให้
พลเอกสุริจุลานนท์องค์คมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์
ไปวางพวงมาลาณอนุสวรีชัยสมรภูมิ
เนื่องในวันทหารผ่านศึกประจำปี สองพันห้าร้อย
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดก้าวโปรดกระหม่อมให้
ผลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์องค์คมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์
วังภูมิมาลาณอนุสวรีชัยสมรภูมิ
เนื่องในวันทหารผ่านศึกสามกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อย
โดยมีพลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
พลเอกปรีชาจันโอชาประหลัดกระทรวงกลาโหม
ผู้บัญชาการทหารสูงสุดผู้แทนผู้บัญชาการทหารเหล่าทัพ
สมาชิกองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกในพระบรมราชินุปธรรม
และผู้แทนส่วนราชการต่างตลอดจนหน่วยงาน
ผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารต่างประเทศประจำประเทศไทย
และทหารผ่านศึกนอกประจำการเข้าร่วมวางพวงมาลัยอย่างต่อเนื่อง
เพื่อเป็นการสะดุดีและรำลึกถึงวิรกรรมของความกล้าหารของทหารผ่านศึก
และเชิดชูเกียรติทหารผ่านศึกที่ให้เป็นที่ประจักษ์ต่อประชาชนชาวไทย
สำหรับบรรยากาศโดยรอบอนุสวรีชัยสมรภูมิถูกประดับตกแต่งด้วยดอกป๊อปปี้
ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของวันทหารผ่านศึกอย่างสวยงาม
เพื่อเป็นการร่วมรำลึกถึงคุณงามความดีของทหารตำรวจพลเรือน
เสียสละชีวิตในกรณีพิพาทอินโดจีนฝรั่งเศสครับ